ครับมีกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านขายของแห่งหนึ่งที่แม่สายเชียงรายนะฮะ
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ในพื้นที่อำเภอแม่สายผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายผู้หญิงอยู่
นี่หูตบไปทีนึง ผู้หญิงก็พยายามเดินตามไปจังหวะตรงนี้นะฮะ
แต่ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับผู้ชายคนนี้เหมือนจะไปที่รถนะฮะ
แต่ย้อนมาที่จักรยานยนต์ของผู้หญิง นี่ถุงกับข้องกับข้าวเคลี้ยงใส่ใหญ่เลย
อ่ารอบแรกแล้วนะฮะผู้หญิงก็มาเก็บของเห็นเขาเก็บของมาวางหน้ารถ
นี่มาดึงแล้วเครื่องลงไปอีก นี่รอบนี้ โอ้โหแล้วก็ เหมือนตะโกนด่าต่อล้อต่อเถียงอะไรกันนะครับ
นี่เพลงนี้เราไม่ได้ใส่นะ เขามาจากต้นทางแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหแต่ว่าช็อตแรกเนี่ย ไปชกไปโอ้โหไปต่อยเขาขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ผู้จัดการร้านค้าแถวริมถนนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเธอเป็นเจ้าของคลิปจากกล้องวงจรปิดนะเอามาโพสต์นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องของสามีภรรยา
ตอนนั้นอยู่ในร้านได้ยินเสียงดังโวยวายออกมาจากนอกร้านก่อน
แต่ไม่กล้าออกมาดูเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ยืนดูอยู่ในร้านเห็นเขาทำร้ายกันแล้วล่ะ
ฝ่ายชายก็ใส่ใหญ่เลยฝ่ายหญิงก็ได้แต่เดินเก็บข้าวเก็บของ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้จบลงตรงที่ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป
ส่วนทางร้านเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร ของที่ปลาเข้ามาเป็นพวกกับข้าว ถุง กับข้าว ค่ะ อืม
อ่า แม่ ใจเย็นๆกันดีกว่านะ
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเต็มบ้านเต็มเมือง หลักฐานมันก็จะชัดค่ะ